คุณผู้ชมทีนี้มาดูกรณีทีมวอลเล็บบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะคะ
ที่ติดเชื้อรวมทั้งสตาร์ฟโค้ดด้วยทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จตัวเลขคือ
ยี่สิบสอง คนจากทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน คราวนี้มันเป็นประเด็นดราม่าค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินมีการออกมาแถลงข่าวลักษณะคือ
เหมือนต่อว่าอันนี้ทางนักวอเล็กบอลเขาตีความแบบนี้นะคะ
เอาใจความหลักก่อนเมื่อวานเนี่ยที่คุณหมอออกมาแถลงนะคะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคค่ะได้ตอบคำถามนักข่าวนะคะ
กรณีที่นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้เขามีการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
ยี่สิบเก้า เมษายนแต่ต่อมามาตรวจนะคะ
แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิดไปทั้งหมด ยี่สิบสอง คน
คือการตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้หนึ่งไอ้การฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ย
เป็นการฉีดเชื้อเข้าไปแล้วเพื่อไปกระตุ้นภูมิให้ร่างกายผลิตภูมิขึ้นมาเพื่อไปต้านเชื้อไวรัส
ประเด็นคำถามตรงนี้คือการฉีดวัคซีนเป็นการนำเชื้อเข้าไปหรือไม่
เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
คุณหมอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้กับโรคตัวนี้ว่าการฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคแต่ก็มีโอกาสเจ็บป่วยสามารถติดเชื้อได้หลังฉีดวัคซีน
แล้วก็ทำให้การเสียชีวิตเนี่ยโอเคมันลดอัตราการเสียชีวิตลง
ถ้าเกิดว่าป่วยแล้วก็ทำให้ความรุนแรงของโรคลดลง
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือโค้ดคำพูดของคุณหมอค่ะ
คุณหมอบอกว่าเพราะฉะนั้นนักกีฬาชุดนี้ก็จะเป็นบทเรียนของเราอย่างดีว่า
ถึงแม้ว่าฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ถ้าไม่ระมัดระวังตัว
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ในระยะที่แออัดใกล้ชิด
หรือเล่นกีฬาแล้วมีสารคัดหลังก็มีโอกาสติดเชื้อได้
นักกีฬาในชุดนี้ก็จะเป็นบทเรียนของเราอย่างดีว่าถึง
ระวังตัวในการที่จะต้องมี
ส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยการอยู่ในระยะที
เล่นกีฬาแล้วมีสารคัดหลั่งทั้งหลายออกมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้

มันก็ถูกเข้าใจว่ามันมีเหงื่อ

ทำยังไงเล่นกีฬาไม่ให้มีเหงื่อ
อันนี้นักกีฬาเขาก็ไม่เข้าใจนะ

แต่เอาล่ะเหงื่อใช่สารคัดหลังหรือเปล่า

มีข้อมูลทางวิชาการเอกสารทางการแพทย์มาอธิบายคุณผู้ชมฟังด้วยนะคะแต่เอาคุณออนอุมา
ก่อน คุณออนอุมาสิทธิรักษ์เนี่ยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยใช่ไหมคะเขามีการแชร์เพจข่าวของช่องสาม
เพราะว่าขึ้นภาพปรากฏเลยนะคะแล้วโค้ดคำพูดมา
นักกีฬาชุดนี้จะเป็นบทเรียนฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ไม่ระวังตัว
ก็ติดเชื้อได้นะคุณออนอุมาออกมาโพสต์ข้อความ
บอกว่าทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะระวังตัวกันแล้วแต่มันก็ยังเกิดขึ้น
แต่คุณหมอมาพูดแบบนี้ไม่ถูกนะจะให้ฝึกซ้อมยังไงไม่ให้เหงื่อออก
ช่วยบอกหน่อยนักกีฬาทุกคนทำหน้าที่เพื่อชาติรักชาติเช่นเดียวกัน
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่คุณออนุมาโพสต์ข้อความนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ต่อมาเพจเฟซบุ๊คของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรัตน์ครุจิต
ในฐานะทีมงานของคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะคะนี่ค่ะ
ก็ออกมาโพสต์ลักษณะคือชี้แจงอะนะคะบอกว่าหมอทวีสินเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาที่ตำหนิทีมวอลเล็บบอลหญิงทีมชาติไทย
เพียงแค่ยกตัวอย่างว่าการฉีดวัคซีนมาแล้ว
ยังสามารถติดเชื้อได้ถ้าเกิดว่าไม่ระวังตัว
ไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นพิเศษโดยการไม่ระมัดระวังตัว
คือการไม่ใส่แมสอยู่ในสถานที่ที่แออัดใกล้ชิด
ไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาแต่การเก็บตัวในแคมป์เนี่ย
คืออยู่ใกล้กันกินอาหารร่วมกันไอ้ลักษณะแบบนี้คือ
ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ใช่ไหมคะ ถ้ามุมมองนี้นะปุ้ย
ในฐานะที่พี่เป็นนักกีฬานะ ถ้าสมมุติจะเข้าแคมป์เนี่ย ค่ะ
อย่างนั้นต้องฉีดวัคซีนให้ครบก่อนแล้วก็กักตัวด้วย
จนกระทั่งแน่ใจว่าทุกคนไม่มีเชื้อ
ก่อนนักกีฬาชุดนี้เข้าแคมป์เนี่ยเขาไปตรวจมาแล้ว
ทุกคนผลเป็นลบทั้งหมดแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
นั่นเป็นเหตุผลที่พอเขาเข้าไปปุ๊บเขาก็เลยต้องซ้อม

เพราะทุกคนที่เข้าไปเขาตรวจหมดแล้ว
แต่มันดันมีคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติม

อันนี้เป็นข้อมูลทางหลักวิชาการทางการแพทย์เลยนะคะ
ตรวจแล้วครั้งที่๑ครั้งที่สองครั้งที่๓

แรกนักกีฬาฉีดไปแล้วคือ๒๙เมษายน

มันถึงจะกระตุ้นภูมิไปต่อต้านไอเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่นักกีฬาฉีดไปแล้วแล้วก็ไปซ้อมเนี่ยคือนับเวลาดูสิบสองวันเท่านั้น
แปลว่าอะไรแปลว่าภูมิเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกกระตุ้นขึ้นมาก็ได้ถูกไหมคะ
แล้วที่สำคัญต้องฉีดให้ครบสองเข็มประสิทธิภาพของยาถึงจะออกฤทธิ์เต็มที่นะคะ
กรณีคุณออนอุมาได้มีการแชร์ข่าวช่องช่องหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ถอดคำพูดออกมาเนี่ย
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดทั้งคำว่า
นักกีฬาชุดนี้เป็นบทเรียนอย่างดีฉีดแล้วไม่ระวังตัวไอ้คำว่าไม่ระวังตัวนี่แหละ
แล้วก็เรื่องเหงือดด้วยที่เป็นประเด็นนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณวรัฐบอกว่า
คุณหมอทวีสินพูดถึงสารคัดหลังไม่ได้มีคำว่าเหงื่อเลย
ตามหลักวิชาการทางการแพทย์นี่คุณผู้ชมตรงนี้ดอกจันทร์ไว้เลย
เหงื่อไม่ใช่สารคัดหลังหมอทวีสินก็เลยไม่ได้หมายความว่า
โควิดติดจากเหงื่อแน่นอนนะคะต่อมาพอดรวรัตน์เนี่ยมีการโพสต์ข้อความแบบนี้แล้ว
คุณออนมาก็มาลบโพสต์ของเธอแล้วแล้วก็รับทราบคำชี้แจงที่คุณวรัฐ
ออกมาชี้แจงแทนคุณหมอทวีสินนะคะ ในส่วนแฟนกีฬาวอเล็กบอลที่เป็นคุณผู้ชมนะ
ตอนแรกก็เสียใจจะไม่ได้ดูวอเล็กบอลสาวไทยจะไปแข่ง
เพราะว่าชุดนี้เขาต้องเตรียมเดินทาง ยี่สิบ พฤษภาคม
ล่าสุดนะฮะทางที่เป็นผู้จัดเขาบอกว่า
เขาให้ทางไทยสามารถเปลี่ยนรายชื่อผู้แข่งขันได้

เอาคนที่ไม่ได้เป็นโควิดใส่เข้าไปแทน